เดี๋ยวผมจะพาไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดสิงห์บุรีพอที่นี่

โดยเฉพาะเป็นเด็กอ้วน
เนี่ยเหล่าบรรดาเด็กอ้วนมีเรื่องต้องคุยกันแล้ว

หมั่นเขี้ยวเปล่า

บอกเลยออกกำลังกาย

มาเปิดใจกับเหล่าบรรดานักเรียนที่รูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์
เพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงไงครับ

โรงเรียนเทศบันสามอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
กำลังวิดพื้นเลยยกแข้งยกขา

อย่างที่บอกไม่ได้โดนคุณครูเขาทำโทษนะครับ

อยากให้มีสุขภาพที่ดี

ออกกำลังกายหลังเลิกเรียนทุกวันแบบนี้

ทุกวันเลยครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาทีหลังจาก
จบคาบเรียนวิชาสุดท้าย

ก่อนที่จะกลับบ้านไปหาผู้ปกครอง

พอสุรพลแทนแต่นะครับ

ก็เลยคิดแล้วก็เริ่มโครงการนี้ขึ้นมา

ได้ขอความร่วมมือไปยังผู้ปกครอง

รวมไปถึงอาหารที่มันจะทำให้อ้วน

แล้วยิ่งถ้าเวลาผ่านล่วงเลยทุ่มหนึ่งไปแล้ว นะ ค่ะ
พยายามอย่าให้เด็กทานอาหาร

นำนักเรียนออกกำลังกายด้วยตัวเองทุกวันครับ
พอก็บอกว่าอยากให้นักเรียนนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์
เห็นแล้วเนี่ยมันก็น่าชื่นใจจริงเลย

น้องหนูของผู้ปกครองได้อย่างทั่วถึง
แล้วก็นี่เรื่องสุขภาพสำคัญมากเลยนะครับ
เขาบอกว่าโครงการนี้นะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
คุณครูผู้ปกครองนะเขาก็เข้าใจ
แล้วก็เซ็นอนุญาตอนุมัติให้เลยนะว่าพอจัดให้เต็มเลย

ถูกต้องครับแล้วผลเป็นยังไง
ก็คือนักเรียนสภาพร่างกายดีขึ้นน้ำหนักลดลงไม่เจ็บไม่ป่วย
เห็นแบบนี้แล้วแหม่จัดไปให้สักเพลงหนึ่งครับ

งั้นไม่อ้วนก็ได้วะ ก็ได้วะเพื่อเธอเลยนะฉันยอมลดให้ไม่อ้วนก็ได้โว้ยก็ได้โว้ยเพื่อเธอได้เลยฉันจะยอมตามใจเป็นไง้ไม่อ้วนไม่อ้วนก็เยเราออกกำลัง กายกัน

พอช่วยเทรนด์คุณชนะให้หน่อยเป็นเทรนเนอร์ให้หน่อยให้

วิดพื้นกระโดดตบแล้ววิ่งซิตอัพ
งดอาหารหลังทุ่มนึง

คุณทำงานเลิกข้ามเลิกดึกอย่างนี้
พยายามแล้วมันเหมือนเสพติดอะไรบางอย่าง

มันหิวมันหิว มันหิว

แล้วก็หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะก็ที่บอกทั้งหมด

จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย

ถ้าเกิดว่าอ้วนแต่เด็กเนี่ยอนาคตก็อาจจะอ้วนต่อไปได้เหมือนกัน